เมื่อสักครู่นี้ที่คุณพิรวัตรเล่ารายละเอียดของคดี
ก็มีชื่อของเก๋ที่เป็นเจ้าของสปาที่ท่าขี้เหล็กที่พม่านะคะ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพแบบชัดมาทำความรู้จักกับเก๋คนนี้หน่อยนะคะ
เก๋คนนี้เนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนที่เขาถูกพาดพิงในคดีนี้นะคะ
เก๋ก็คือนายบัณฑิตหรือสุภเกษมพันพลากรอายุสี่สิบค่ะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก่อนหน้านี้เคยเข้าร่วมเป็นผู้นำชุมชน
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งแต่ก็ถูกปลด
ก็เลยหันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับผับบาคาราโอเกะนะคะ
หลายร้านเลยคุณผู้ชม ตังเกซีฟู้ด เทอเรสแม่สาย โรงเตี๊ยมแม่สาย
ร้านแต่ละแห่งจะเน้นสาวสวยคอยให้บริการเป็นหลัก
นอกจากนี้เก๋มักแสดงตัวว่าตัวเองเป็นสื่อมวลชน
หลายสำนักเลยค่ะจนถูกกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงราย
แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสพแม่สาย
ข้อหาติดโลโก้ของสำนักข่าวช่องหนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นข่าวดังข่าวใหญ่อยู่พักหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม
สุดท้ายก็เปลี่ยนที่ทำมาหากินไปทำธุรกิจร้านอาหาร
ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่านี่แหละ
ชื่อโอโซนสปาแอนคาราโอเกะจนถึงทุกวันนี้